จุลามณีจังหวัดสมุทรสงครามที่นั่นก็มีพิธีใหญ่ในการบวงสวงท้าวเวสสุวรรณครับ

แล้วคิดดูคนมาร่วมงานจะเยอะขนาดไหน
ที่นี่คือวัดจุลามณีตำบลบางช้างอำเภออภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ทางเจ้าอาวาสวัดจุลามณีนะฮะ
ท่านก็เริ่มพิธีด้วยการจุดทูบเทียนบูชาพระรัตนไตรและบวงสวงเทพพยดา
เพื่อประกอบพิธีบวงสวงท้าเวสวรรณโนจตุมหาราชิกา

แถวหลังพระอุโบสถนั่นแหละครับแล้วก็ถวายเครื่องสักการะนะ
ก็มีประชาชนจำนวนมากมาร่วมในพิธีพร้อมกับนำผลไม้
และเครื่องสักการะมาถวายอีกด้วยครับ
ดูไปดูมาเอ๊ะมีประชาชนมากันเยอะ
เฮ้ยคุ้นหน้าคุ้นตาบางท่านบางคน
เห็นแล้วอ้าวอ้าวคุณเลย
เราจะได้เห็นคุณผู้ชมฮะนี่

เนี่ยฮะอารองหรือบางคนเรียกพ่อรอง
เราเพิ่งเจอพ่อไปเมื่อวันเสาร์
พ่อไปโผล่ที่วัดแล้ววันอาทิตย์โอ้โห
พอรอข้อมูลคดีฮะนักแสดงรุ่นใหญ่และเป็นนักภาค
ชื่อดังเสียงท่านเนี่ยโอ้โหเป็นเอกลักษณ์
ที่วัดจุลามณีเขาบอกว่ามาแล้วเนี่ยเป็นสิบครั้งนะ

เขาบอกว่ามาบูชานะก็ได้แต่ของดีแบบยังไงอะ
มีแต่เรื่องดีเข้ามาเรียกได้ว่ามีงานเข้างานเข้าเงินทองไม่ขาดมือเลยทีเดียว
งานนี้เขาบอกว่าถ้าไม่สะดวกไป ออนไลน์ไหมล่ะ
ทำบุญออนไลน์ได้ด้วยนะ มีไลฟ์อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ฮะเขาบอกว่ามีผู้จองถวายของผ่านออนไลน์น้องใบตองคุณชิสา
ดีเป็นผลไม้ชุดสามอย่างสามร้อยบาทห้าอย่างห้าร้อยบาทเก้า เก้าอย่าง หนึ่งพัน บาท
บายสีปากชามคู่ละสองร้อยบาทมีข้าวสารห้ากิโลกรัมถุงละร้อยบาท
คือเรียกว่าแล้วแต่แล้วถ้าพูดมาทั้งหมดอยากจะจัดทั้งหมดมันก็ง่ายดี
แล้วแต่ทุนทรัพย์แล้วแต่กำลังนะ โอ้โหหมูหัน มาทั้งตัว เยอะจริงๆ นี่นี่นี่นี่ มาเป็นตัว

แล้วพ่อรองเนี่ยจะบอกเลยขับรถไปเองแน่นอน

สังเกตได้จากเสียงภาค

เป็นวันใหญ่เลิกงามยามดี

เราไหว้อยู่ที่บ้านอธิษฐานจิตกันไป